คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามบรรยากาศงานสงกรานต์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ

สำหรับบรรยากาศประเพณีสงกรานที่จังหวัดน่านนะคะ
ได้มีการเชิญพระเจ้าทองทิพย์จำลองพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง
แห่รอบเขตเทศบาลน่านนะคะ
ให้ชาวบ้านได้ร่วมกันส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในวันสังขารล่องหรือวันเริ่มต้นปีใหม่เมือง
พร้อมเตรียมจัดประกวดนางสงกรานอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
รายงานสดมาจากจังหวัดน่านนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งนางสงกรานต์นะคะ ก็แต่งชุดผ้าเมืองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามเอาไว้ค่ะ นางสงกรานต์ขบวนต่าง ซึ่งขบวนแรกนะคะก็จะเป็นพระเจ้าทองทิพย์จำลองค่ะ
เพื่อให้ชาวน่านนะคะได้ส่งน้ำเพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยชาวล้านนาจะรดน้ำขอพรคนเฒ่าคนแก่ในวันนี้
ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของการ รดน้ำปีใหม่อย่างแท้จริงค่ะ โดยธรรมเนียมนะคะ
ดั้งเดิมของชาวล้านนาจะลดน้ำขอพรที่บริเวณหัวไหล่ค่ะ พร้อมกับยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะ
แล้วก็จะให้พรกันให้โชคดีในวันปีใหม่ ขบวนถัดมานะคะ
ก็จะเป็นขบวนประกวดนางสงการค่ะจากสามสิบเอ็ดชุมชนนะคะ
ในเขต เทศบาลเมืองน่านนะคะซึ่งทุกคนก็แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดผ้าพื้นเมืองค่ะ
จังหวัดน่านนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งค่ะที่ขึ้นชื่อเรื่องของผ้าทอมากๆเลยนะคะ
โดยเฉพาะผ้าสิ้นลายน้ำไหลที่พัฒนามาจากสายน้ำน่านค่ะที่พลิ้วไหวเลยทีเดียวนะ
คะสำหรับนางสงกรานต์ในอดีตนะคะ ก็มีการเสี่ยงทายเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารค่ะ
ในปัจจุบันนี้มีการจัดการประกวดขึ้นนะคะ ก็เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามเอาไว้
ในปีนี้นะคะท่านผู้ชมนางสงการมีนามว่ามณฑาเทวีค่ะก็จะมีลาเป็นพาหนะ
ท่านผู้ชมก็เห็นได้จากรูปขบวนนะคะที่จัดมาอย่างสวยงามเลยทีเดียว
ก็จะมีลานะคะที่จำลองมาแล้วก็มีการประดับประดาดอกไม้ต่าง
สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะซึ่งขบวนนี้นะคะ
ก็จะเริ่มต้นที่บริเวณขวงเมืองค่ะแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่วัดสวนตาลนะคะ
แล้วก็จะมีการจัดการประกวดกันในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ แล้วก็สำหรับบรรยากาศนะคะ
โดยทั่วไปค่ะสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชาวน่านนะคะ
หรือที่ ชาวล้านนาเรียกกันว่าวันสังขารล่องนะคะ ตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
ชาวน่านนะคะก็จะมีการ จุดสะโพกนะคะเพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะ
แล้วก็เตรียมรับสิ่งที่เป็นมิ่งมงคลที่จะเกิดขึ้นในวันปีใหม่ค่ะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ที่วัดสวนตาลค่ะ ชาวน่านก็ได้ร่วมการประกอบพิธีส่งน้ำพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี ถวายแด่พระเจ้าทองทิพย์
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองน่านนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่
และร่วมกันสงเคราะห์สืบชะตาเมืองตามโบราณราชประเพณีของชาวล้านนานะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการปักตุง สิบสอง ราศีนะคะ แล้วก็นำเครื่องดอกไม้บูชาใส่ไปในกระทงหรือสตวงค่ะ
บางครอบครัวนะคะก็นำเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเก่ารวมถึงสายสิญจน์ที่มีความยาวระดับเท่าตัวนะคะ
เพื่อเป็นตัวแทนส่งเคราะห์ออกไปนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการ ร่วมกันสงด้วยความปลาบปลื้มปิติอีกด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะขบวนของนางสงกรานต์ค่ะก็ได้มีการแสดงเอกลักษณ์ของจังหวัดน่าน
เป็นอย่างดีนะคะ มีการกองยาวแล้วก็มีการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองของจังหวัดน่านนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมคะ
หรับการประกวดนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
นางสงกรานต์จากชุมชนใดจะเป็นผู้ชนะเลิศการ
ก็ต้องรอติดตามชมกันในไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ
ที่นี่สีเคนรายงานจากวัดหัวข่วงจังหวัดน่าน